ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เรามาเติมเต็มความทันสมัยกับคุณ
คุณผู้ชมครับปัจจุบันนี้คนเราก็จองตัวเครื่องบิน
เว็บไซต์ของสายการบินต่างกันแบบสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ
แต่ว่ามันก็มีมุมหนึ่งที่บอกว่าเราอยากจะเปรียบเทียบราคากับสายการบินอื่น
ปรากฏว่าเราก็ต้องเข้าเว็บไซต์ของสายการบินนั้นเรื่อยนะครับ
แต่คราวนี้เรามีแอปพลิเคชันหนึ่งที่เขารวบรวมทั้งราคา
เทียบราคาของสายการบิน ห้าร้อย สายการบินทั่วโลก
ความทันสมัยเหล่านี้จะช่วยเราในการตัดสินใจจองตัวเครื่องบินได้อย่างไร
ติดตามได้จากคุณกนกรัฐโกวิชัยครับ
เพนกวินน่ารักแบบนี้เป็นสัญลักษณ์ของแอปพลิเคชันจองตั๋วเครื่องบิน
กว่า ห้าร้อย สายการบินทั่วโลกพร้อมระบบวางแผนการจ่ายเงิน
ตั้งใจให้ผู้ใช้รู้โปรโมชั่นเร็วตัดสินใจเร็วและจองเร็ว
ผลปรากฏว่าผู้ใช้งานพึงพอใจ
เพราะระบบการจองสะดวกรวดเร็วประหยัดทั้งเวลาและค่าใช้จ่ายค่ะ
มันจะดีกว่าถ้ามันจะมีสักที่หนึ่งที่เราเข้ามา
แล้วก็เราสามารถเลือกดูปลายทางเลือกดูโปรโมชั่น

แล้วที่สำคัญถ้ามันได้ราคาดีเนี่ยมันก็ยิ่งเป็นประโยชน์กับเรามาก
รีวิวที่เก๋ๆหรือมีวิดีโอประกอบมากขึ้นนะ
ว่าแต่ละเส้นทางปลายทางที่ไปเนี่ยมันน่าสนใจยังไง
ส่วนหนึ่งที่ประทับใจมากก็คือในเรื่องเกี่ยวกับราคานะครับ
ที่มันเอา โปรโมชั่นแรงๆขึ้นมาโชว์ให้เห็นก่อน
รู้สึกว่าเราก็อยากจะ ประหยัดค่าใช้จ่าย
เพื่อเอาเอาเงินส่วนนี้เราไปเที่ยวอะไรที่มันมากขึ้น
ไปทานอาหารอร่อยๆไปพักที่มันดีขึ้นนะครับ
นอกจากการออกแบบมาเพื่อรองรับพฤติกรรมการจองตั๋ว

ยังมีการนำราคาจากหลายแหล่งมาเปรียบเทียบ
เพื่อให้ได้ราคาที่ดีที่สุด
ทำให้คนที่จองผ่านแอปนี้ได้ราคาถูกกว่าที่อื่น
ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทในระยะทางใกล้
ส่วนระยะทางไกลถูกกว่าประมาณ หนึ่งพัน บาท
อันดับแรกเลยเนี่ยระบบเราเนี่ยออนไลน์กับสายการบิน

มันคือเหมือนกำลังคุณเข้าไปค้นหาตรงกับสายการบิน
คุณจะได้ทำการเปรียบเทียบราคา
เพราะว่าแน่นอนอย่างเช่น คุณจะบินไปฮ่องกง

เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะได้คือคุณสามารถเปรียบเทียบราคาได้ว่า
คุณจะไปฮ่องกงมันมีสายการบิน หนึ่ง สอง สาม ราคาต่างกัน
ตอนนี้โปรโมชั่นไหนดีที่สุดนะครับ
แต่ถ้าเกิดจองตรงสายการบินก็จะมีราคาให้คุณเลือกแค่หนึ่งราคา
ทดสอบระบบ สอง เดือนมีผู้ใช้งานมากกว่า สองหมื่น ราย
และเกือบร้อยละร้อยเข้ามาใช้งานจริง
โดยอัตราการเติบโตของการดาวน์โหลดใน สอง เดือนที่ผ่านมา

จำหน่ายตัวเครื่องบินผ่านระบบเติบโตถึงร้อยละสามร้อยต่อเดือน
คาดว่าภายในสิ้นปีนี้จะมียอดผู้ใช้งาน สามแสน ราย กนกรัฐโกวิชัย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
โอ้รวมไว้แบบนี้สะดวกสบายดีนะฮะ
แล้วก็ตัวแอปก็น่ารักด้วยนะครับ